คุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องราวของศิลปินกันบ้างดีกว่านะคะ

เขาออกผลงานเพลงใหม่มาคือสลัดเพลงแนวแบบว่าสนุกสนาน

ก่อนหน้านี้คือผมแดงถ้าใครจำกันได้นะคะ

แต่ว่ายังคงความเปรี้ยวซ่าอยู่แต่ว่าแนวเพลงเปลี่ยนไปเลยนะคุณ
ซิงเกิ้ลใหม่ที่มีชื่อว่าเพลงลบ

เนื้อหาที่ต้องจมอยู่ในอดีต
ไม่มีวันลบออกไปจากใจได้
โดยเพลงนี้ค่ะได้โปรดิวเซอร์ฝีมือดีอย่างออฟบิ๊กแอส
มีพูดถึงใครโดยตรงไหมคะฝากบอกไหมคะ

แต่ว่าอยากบอกจุดที่แบบตัวเอง
รู้สึกว่ามันเป็นจุดที่อ่อนแอสำหรับตัวเองบ้าง
ก็คือเป็นการลบเรื่องราวหรือลบความทรงจำอะไร

เป็นเพลงที่เรียกได้ว่าทุกคนตั้งใจทำ
แล้วก็ทุ่มสุดตัวจริงค่ะ
อย่างเพลงนี้ก็ตั้งใจให้ออกมาเป็นตัวเองให้มากที่สุดค่ะ
ลุคไหนก็น่าสนใจเหมือนเดิมเลยนะคะ
ไปดูต่อกันที่อีกหนึ่งสาวกันบ้างดีกว่านะครับ
เป็นนักร้องสาวไทยที่ไปโด่งดังที่เกาหลีค่ะ
กับน้องสอนชนละ ชื่ออะไรนะคะ
ชนสอนขออภัยค่ะน้องสอนชนสอนสัจกุลนะคะ

งานนี้เธอมาฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วย
บอกว่าภูมิใจนะที่ได้เป็นตัวแทนของนักร้องไทย
โชว์ฝีมือที่แดนกิมจิแล้วก็ในเร็วนี้รอฟังกันได้เลยค่ะ
กำลังจะมีผลงานอัลบั้มใหม่ออกมาให้แฟนได้ติดตามกันด้วย
รับรองว่างานนี้มีเซอร์ไพรส์ค่ะ
น้องคุณตุ้ยนี่เด็กขนาดนี้เลยเหรอเนาะน่ารักด้วยนะคะ
เป็นเพลงเจ็บที่มีจังหวะโยกได้นะคุณ
ผลงานจากปลายปากกาของไฮนักร้องนำ
เสริมท่อนแรปจากแจ๊สมือกลอง
ด้วยสมาชิกใหม่อย่างเซ็นมือเบสนะคะ
ดนตรีมีความหนักแน่นมากยิ่งขึ้น
โดยเพลงนี้เอาประสบการณ์ของสมาชิกทุกคนมารวมกัน
เล่าออกมาเป็นเรื่องราวความรักที่ไปด้วยกันไม่ได้

จึงเกิดเป็นหลูบเดิมวนไปเรื่อย
อย่างเพลงซ้ำนี่แหละค่ะ
ไม่แน่ใจว่าเพลงพวกนี้เนี่ย
แต่งออกมาเพื่อที่จะต้อนรับฤดูฝนหรือเปล่า

อกหักก็ฟังได้แหละนะคะเป็นกำลังใจให้กับคนที่อกหักแล้วก็กำลังจะอกหักด้วย